หลังจากที่มีคำสั่งเรื่องของการจำกัดพื้นที่ล่าสุดบรรยากาศยังไง

ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างต้องต้องออกจากพื้นที่ฮะ
คือตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะกลหนพอสมควรครับ
เพราะว่าทันทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ย

เดินทางมาที่เต็นต์ของสื่อที่สื่อนั่งรอทำข่าวเนี่ย
เขาก็มาพูดทันทีว่าทุกคนต้องออกจากพื้นที่นะครับ
แล้วก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือน้องๆเนี่ย

แล้วก็ให้ออกภายในหนึ่งชั่วโมง
ก็หลังจากนั้นก็เกิดเป็นภาพสื่อมวลชนก็น่ารักครับ
ให้ความร่วมมือเก็บข้าวเก็บของเคลียร์ของ

เคลียร์ของใกล้หมดหรือยังคะคุณนัทพงศ์คะ

แต่ว่ามันจะติดในช่วงของการนำรถขึ้นไป
เพราะว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมที่จะมาทำงานที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะ

ทีนี้จะต้องใช้รถค่อนขึ้นมาขนทีเนี้ย
เจ้าหน้าที่ก็เหมือนกับว่าอรุมอร่วยครับ
ยอมให้สื่อเนี่ยเอารถขึ้นไปสำนักละหนึ่งคัน
เพื่อที่จะลำเลียงเข้าของลงมาจากที่หน้าปากถ้ำครับ
ได้สอบถามไหมว่าถ้ามีเหตุการณ์

จะแจ้งข่าวยังไงเพราะว่ามันห่างต้องห้ากิโลเมตรครับคุณนัทพงศ์
เจ้าหน้าที่บอกเพียงว่าเดี๋ยวจะมีผู้บังคับบัญชา
แต่ไม่บอกผู้บังคับบัญชาในที่นี้คือใครนะฮะ
แล้วก็จะให้ไปรอปักหลักอยู่ที่
อบตโป่งผาซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้พอสมควร

ก็เลยไม่สามารถคาดเดาได้แต่เหมือนกับว่าเขาเขาบอกว่าจะมีหน้าจออยู่หน้าจอหนึ่ง
ให้สังเกตผ่านทางกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ที่หน้าเต็นต์สื่อมวลชน
ซึ่งกล้องที่ติดเนี่ยจะเป็นกล้องที่หันไปหน้าปากถ้ำ
แล้วถ้าสื่อ มีอะไรเนี่ยให้สังเกตผ่านกล้องตัวนี้ ค่ะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างสะดวกสบาย
นี่คือสิ่งที่ผมได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้ครับ
แล้วระหว่างที่สื่อออกไปมีความเคลื่อนไหวไหมว่ามีรถพยาบาลเข้าไปหรือเปล่า
มีอุปกรณ์ต่างเข้าไปเตรียมพร้อมเอาทั้งสิบสามคนออกมา

มีครับต้องบอกว่ามีความชัดเจนมากมากกว่าทุกวัน
เพราะว่าทันทีที่มีคำสั่งเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นนักประดาน้ำที่สังเกตได้ชัดเจนคือนักประดาน้ำชาวต่างชาติเนี่ย
เดินเข้าไปในเต็นต์ของหน่วยซิลแล้วก็ไปพูดคุยเรื่องเรื่องถึงแผนปฏิบัติการแล้วก็เปลี่ยนชุด
ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีการลำเลียงเจ้าหน้าที่เหล่านี้เนี่ยเข้าไปประจำจุดของในถ้ำแล้วนะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยด้านนอก รถ แอมบูเลนซ์ที่ว่าเป็นรถพยาบาลสนามเนี่ยก็เข้าพื้นที่แล้วทั้งสิบสามคันจอดอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสนามแล้ว
เช่น เดียวกับที่เต็นท์ปฐมพยาบาลที่อยู่ตรงข้ามกับศูนย์สื่อมวลชนเนี่ยที่อยู่ตรงนั้นก็เจ้าหน้าที่เริ่มตื่นตัวแล้วก็เริ่มที่จะมีการเข้าเวรเข้ามาประจำการมากขึ้นครับ ครับ
ครับโอเคขอบคุณคุณนัทพงศ์นะฮะที่รายงานเข้ามาเดี๋ยวคืบหน้ากันต่อในช่วงของข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์นะครับ